ก็นอกจากนี้นะคุณผู้ชมเรื่องของผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ย
ยังมีอีกนะ เรื่องเกี่ยวกับนโยบายการแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กของรัฐบาล
ไปดูกันหน่อยนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ควันดำไปนะฮะ ใช่ค่ะ
รถเมครีมแดงสายหนึ่ง
วิ่งอยู่บนทางด่วนในกรุงเทพนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่แรกตอนมุมไกลดิฉันมองไม่เห็นรถเลยนะ
เพราะว่าอะไรควันมันบังไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ดูสิเหยียบคันเร่งแต่ละครั้งเนี่ย
พ่นควันดำออกมาโอ้โหเป็นสายแบบนี้เลย

ใช่นี่ดิฉันดูภาพนี้นะคุณสุดสกุล
นึกถึงเหมือนภาพเดจาวูที่เจอเมื่อเช้าเลย

พอรถเมย์ออกตัวจากป้ายรถเมย์เท่านั้นแหละโอ้โห
ดำปึ๊ดเลย สายอะไรคุณจดไว้หรือเปล่า เออเดี๋ยวไว้แจ้งหน่วยงานเขา ใช่ จดไว้ค่ะ
ใช่ ก็นี่แหละแล้วก็ในโพสต์นี้
เขาก็เขียนบอกว่ารัฐบาลมีนโยบายเร่งด่วนกวดขันห้ามรถสาธารณะควันดำ
วิ่งบนท้องถนนแต่รถเมย์คันนี้ปล่อยควันดำขโมงบนทางด่วนเลย
ก็เหมือนกันนะมีอีกคลิปหนึ่งที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อีกรายหนึ่ง
เขาก็โพสต์ภาพรถเมษายหนึ่งแปดศูนย์เหมือนกัน

ดูสิพ่นควันดำออกมาเป็นสายไม่ต่างจากคันแรกเลย

เขาตั้งด่านจับควันดำกันตรงไหนเหรอ
บกวนมาตั้งหน้าอู่รถเมแดงเลยได้ไหม
สายหนึ่งแปดศูนย์ไม่เห็นแก่ปอดตัวเองก็เห็นแก่ปอดคนกรุงเทพบ้าง
นะครับนี่คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาหน้าจอเหมือนกัน
บอกว่ารถเมย์รถกระบะเก่ามอเตอร์ไซค์รถบรรทุก

ดังนั้นถ้าเจอรถเมย์ปล่อยควันดำแบบนี้

หมายเลขโทรศัพท์ของขอสมกเขานะครับ
ก็จะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย